เรื่องนี้ก็ต้องตามความคืบหน้าค่ะกรณีคนร้ายเนี่ยไปปล้นทองที่ร้านทองพบพระจังหวัดตากเนี่ยนะคะ
แล้วตอนที่ไปก่อเหตุเนี่ยเจ้าของร้านก็เอาอาวุธปืนมามีการยิงดวนกับคนร้าย
เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกค้าในร้านทองเสียชีวิตด้วย
ความคืบหน้าเรื่องนี้มีมาด้วยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าสามารถคุมตัวหนึ่งในขบวนการได้แล้ว
เดี๋ยวจะขยายผลต่อไปนี่ภาพจากด้านหน้าร้านทองนะคะ
ที่เป็นคนร้ายสามคนเข้าไปแล้วก็ไปก่อเหตุ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่ห้างทองกรุงเทพสี่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก
อันนี้เมื่อวันที่สิบสองกุมภาที่ผ่านมานะคะแล้วเนี่ยเป็นมุมกล้องในร้าน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะพอคนร้ายเข้ามาแล้วทางเจ้าของร้านก็มีการดวนปืน
เอาอาวุธปืนเนี่ยยิงต่อสู้ไปเหมือนกันทำให้นายชิอากาอายุสามสิบปีลูกค้าที่เข้าไปเลือกซื้อทองเนี่ย
โดนยิงเสียชีวิตแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็รีบออกมาขึ้นรถกระบะหนีไปแ ล้วก็ไปทิ้งรถกระบะคันนี้เอาไว้ครับ
หนีต่อไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน สิ่งที่ได้ไปเนี่ยทองรูปพรรณน้ำหนักรวมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทนะคะ
ซึ่งทางศาลจังหวัดแม่สอดก็มีการขออนุมัติหมายจับ ทางศาลจังหวัดแม่สอดก็อนุมัติหมายจับออกมาเนี่ยนะคะสี่คน
ผู้ต้องหาทั้งสี่คนเนี่ยเป็นกลุ่มชาติพันธุ์มงค์มีนายคึแซ่เท้าอายุ ยี่สิบสอง ปีสัญชาติเมียนมา
นายเตอร์แซ่เท้าอายุ ยี่สิบสาม ปีสัญชาติเมียนมา นายวิชัยแซ่ว่างอายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นชาวไทย ทั้งสามคนนี้คือสามคนที่ใส่ชุดอำพรางใบหน้าแล้วเอาปืนบุกยิงคือเข้าไปก่อเหตุในร้านทอง ครับ
ส่วนทางขวามือคุณผู้ชม นายวรพงศ์นายวรพงษ์แซ่เท้าอายุ ยี่สิบสาม ปีเนี่ยนะคะ ไม่ได้เข้าไปก่อเหตุด้วย แต่นายวรพงศ์คือคนที่ให้การสนับสนุน ครับ
ท้ายที่สุดนายวรพงศ์นี่แหละถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักอยู่ใกล้กับชายแดนไทยเมียนมาค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวนายวรพงศ์เนี่ยนะไปสอบสอบเป็นชั่วโมงเลยที่สภ.พบพระเนี่ยเนี่ยตอนที่ไปสอบปากคำเสื้อสีขาวเนี่ยนะคะ
เจ้าตัวนายวรพงศ์เนี่ยก็มีสีหน้าสีตาเคร่งเครียดเลยล่ะค่ะทีนี้ตำรวจก็ได้ข้อมูลสำคัญเกือบเกือบครบแล้ว
มีการส่งข้อมูลไปยังทางการเมียนมาเพิ่มเติมด้วยนะคะเพราะว่าจะให้ตามหาอีกสามคน
ชาวเมียนมาสองชาวไทยอีกหนึ่งตอนนี้ยังหลบหนีอยู่การข่าวเนี่ยทราบว่าทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ไปซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดเมียวดีของเมียนมา อยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยแหละค่ะ
แต่ถามว่าพิกัดที่แน่ชัดอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่สามารถระบุได้
แล้วก็เนี่ยการจับกลุ่มนายวรพงศ์เนี่ยเมื่อวานี้ตำรวจสอบปากเข้มเลยนะฮะสอบปากคำเข้มเลยนะครับ
ตอนที่พานายวรพงศ์เดินออกมาเพื่อจะไปห้องควบคุมตัวปรากฏว่านักข่าวก็รออยู่นะคุณนะ
นักข่าวพยายามถามนายวรพงศ์เนี่ยว่าร่วมก่อเหตุจริงไหม เขาไม่ปริปากพูดนะครับ
นักข่าวถามว่าทำหน้าที่อะไรบ้างขับรถขับราอะไรหรือเปล่าตอนที่พาตัวเขาเดินออกมานะสักครู่หนึ่งเมื่อกี้นะฮะ
ปรากฏว่านายวรพงศ์เนี่ยก็ไม่พูดจาอะไรเลยนะครับจากนั้นตำรวจก็นำตัวเข้าไปสอบปากคำกันต่อนะฮะ
ช่วงจังหวะของการเดินออกมาจากห้องสอบสวนแล้วก็ย้ายไปที่ห้องคุมขังนะครับ
ค่ะนี่แหละเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็ต้องทำงานกันเข้มเลยนะคะ
ขยายผลไปจับกลุ่มอีกสามคนที่ยังหลบหนีอยู่เพราะว่าตอนนี้พิกัดที่หลบหนีคือเขาก็เปลี่ยนทุกวันเลยอะค่ะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมตอนที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็มีข่าวออกมาว่าลูกค้าเนี่ยถูกยิงเสียชีวิต
ตอนนั้นยังไม่ได้ระบุนะคะว่าเสียชีวิตจากอาวุธปืนฝั่งคนร้ายหรือว่าฝั่งเจ้าของร้าน

ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจนะมีการรวบรวมพยานหลักฐานนะดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยแล้วก็ไปสอบพยานบุคคล
ท้ายที่สุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจยืนยันแล้วว่าลูกค้าที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะว่ากระสุนปืนจากฝั่งของเจ้าของร้านนะคะ ครับ
แล้วภรรยาของผู้ตายคือนางติ่นหมาวินอายุสามสิบสามปีภรรยาของนายชิอากาเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุนะทุกคนก้มหมอบหมดเลยไปซ่อนอยู่ใต้เคาน์เตอร์ของร้าน
ส่วนลูกของเจ้าของร้านเนี่ยหลบไปที่ด้านหลังทีนี้พอคนร้ายทั้งสามคนก่อเหตุเสร็จเนี่ยนะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีของเธอน่ะลุกขึ้นยืนแล้วจังหวะนั้นน่ะมันเป็นจังหวะที่เจ้าของร้านก็ลุกขึ้นยืนพอดีเหมือนกันค่ะ อืมครับ
ทีนี้ก็เลยทำให้เจ้าของร้านตกใจแล้วก็เอาปืนยิงใส่สามีของเธอ
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะว่าสามีเธอล้มลงแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
แล้วก็ไปชี้แจงให้ฟังนะครับบอกว่าตัวสามีของเธอเนี่ยจริงแล้ว
ไม่ได้เสียชีวิตจากคมกระสุนของฝ่ายคนร้าย
แต่เสียชีวิตจากคมกระสุนของฝ่ายเจ้าของร้าน

ราะตอนนั้นเธอไปเลือกซื้อสร้อยคอทองคำให้กับลูกนะ
ระหว่างเลือกนะฮะเรื่องของขนาดความยาวสร้อยอยู่นั้น
ปรากฏคนร้ายเข้ามาในร้าน

เพราะว่าบรรดาพนักงานหรือเจ้าของร้านหรือว่าลูกๆเจ้าของร้านเนี่ย หลบหลังร้านไปแล้ว พวกเธอก็ได้แต่ซ่อนอยู่ใต้เคาน์เตอร์เขาหลบหลังร้านเออ
และทีนี้พอโจรมันออกไปสามีเธอลุกพรวดขึ้นมาปรากฏว่าเจ้าของร้านเอาปืนออกมาด้วยนี่นี่เห็นไหม นั่นคนตายนะฮะกับตัวภรรยาก็คือนางตินมาวิน พยายามหาที่หลบหาที่ซ่อน ท้ายที่สุดเหตุการณ์เริ่มสงบเพราะคนร้ายเนี่ยวิ่ง ใช่
ออกไปแล้วปรากฏว่าสามีของนางติ่นหมาวินเนี่ย
ลุกขึ้นเจ้าของร้านเดินออกมาพอดี พร้อมอาวุธปืน จังหวะเดียวกัน
เจ้าของร้านบอกว่าตกใจคิดว่าเป็นโจร
ก็เลยยิงเข้าใส่นะฮะเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นสำคัญแหละนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าตำรวจก็บอกนะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คือทุกอย่างมีหลักฐานอยู่แล้วจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะทางเจ้าของร้านทองเองเนี่ย
ก็มีการจ่ายเงินเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตแล้วด้วยนะคะ